ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่เราตรวจสอบให้แล้วนะฮะ

เป็นคลิปที่เขาบอกว่าพระเนี่ยลงโทษด้วยการเขี้ยนตีสมเนรนะฮะ
เขี้ยนตีแบบโอ้โหจนหลังนี่แบบแตกเลยอะ

เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะฮะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้จะอยู่มาทางด้านหลังหน่อยนะฮะ
ก็จะเห็นลักษณะสีสีนั่นคือจีวรของพระนะครับ
ที่มีเสียงฟาดเข้าไปในชุดแรก
ชุดหลังอีกสองนะฮะผู้ที่ถูกลงโทษ ก็เป็นผู้ที่นุ่งห่มจีวรเหมือนกัน
ตามคลิปเนี่ยคาดว่าพระทำโทษสามเณร

หน้านักเรียนชายหญิงแต่เสียงตีเนี่ยโอ้โหดังมากนะครับ
ตอนนี้คลิปนี้แชร์กันเยอะมากครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ยังมีภาพที่สมเนรรูปหนึ่ง
ถูกเขี้ยนตีที่แผ่นหลังจนแตกเป็นริ้วนะฮะที่เขาแชร์กันไปนี่ฮะ
รอยแดงขนาดนี้รอยช้ำขนาดนี้นะครับ
โอ้โหแล้วก็ระบุข้อความว่าเป็นรองเจ้าวัดวัดแห่งหนึ่งที่สุรินท
อืมเขี้ยนตีเนรเหตุเพราะห้ามไปคุยกับคนที่พระอาจารย์เกลียด
โอ้โห อ่าลักษณะแบบนี้ตามข้อมูลนะ
แต่จริงไม่จริงเดี๋ยวท่านรอฟังเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
นะฮะไปรู้มาแล้วว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแน่นะครับ
แล้วข้อมูลที่เขาให้พร้อมกับคลิปพร้อมกับภาพนิ่งเนี่ย
ยังบอกว่าให้ถอด อังสะถอดจีวร
อดเสาแล้วเขี้ยนตีเหมือนธาตุ บางคนให้เปลือยท่อนบนแล้วเอาสายไฟเท่านิ้วโป้ง
ฟาดก็มี คนอ่านข้อความแล้วก็เห็นคลิปเห็นภาพนี้บอกโอ้โห
มันเกินไปไหม นี่มันศตวรรษที่เท่าไหร่กันเนี่ย มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
แล้วพระแล้วมาทำกับเนรแบบนี้แล้วต่อหน้าเนี่ย
เด็กนักเรียนชายหญิงเยอะแยะอย่างนี้ เอาเป็นว่าคุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่จังหวัดสุรินครับ
คุณผู้ชมครับ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะตามคลิปตามภาพตามข้อมูล
เขาบอกว่าวัดที่เกิดเหตุคือวัดแห่งนี้วัดสุวรรณวิจิตร
อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ ที่คุณนฤทธิ์ไปนั่งคุยด้วยเนี่ย
นี่คือพระประหลัดพุทธิศาสตร์ศาสนเมธีรองจ้าวาดวัดสุวรรณวิจิตรนะฮะ
ผู้ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์

ประหลัดพุทธิศาสตร์นะฮะท่านปฏิเสธครับ
บอกว่าอัตมาไม่ได้เป็นคนเขี้ยนตีสมเนรจนหลังเป็นแผลยาวขนาดนั้นตามภาพ
คือหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดวัดนะฮะ พระครูปริยัติปัญญาโสพลนะครับ
ใช้ไม้ลำดวนตีเนร แต่เดี๋ยวก่อน
คลิปกับภาพที่เห็นเนี่ยที่แชร์กันอยู่ตอนนี้แล้ววิภาควิจารณ์กันเยอะเนี่ย
ประหลัดพุทธิศาสตร์ท่านบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองปีมาแล้ว
อ้าวคลิปเก่าเล่าใหม่อีกแล้ว
ปีแล้วนะฮะแล้วไม่ใช่ท่านด้วยนะฮะที่ท่านตีนะฮะ
เป็นจ้าวาดวัดนะครับที่เป็นคนตีเนร
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้มีสามเณรหกรูปถูกตีเพราะทำผิดกฎระเบียบ
ก็คือแอบใส่ชุดคารวาสก็คือชุดของเด็กทั่วไปเนี่ย
ออกไปเที่ยวนอกวัดคือถอดจีวอนเลยล่ะนะฮะ
ใส่ชุดออกไปเที่ยวนอกวัดตอนสี่ทุ่ม
แล้วแอบไปเล่นบนดาดฟ้าไปยิงหนังสติ๊ก
ปาก้อนหินลงมาที่ถนน จนเกือบโดนคนที่ขี่จักรยานยนต์คนขับรถยนต์
แล้วไปยุ่งเกี่ยวกับการเสพกัญชาอีก
ซึ่งสามเณรทั้งหมดเนี่ยพอถูกจับได้
ก็เลยเลือกที่จะถูกตีแทนการถูกจับศึก
จ้าวาดวัดพระครูปริยัติปัญญาโสพลท่านก็ลงโทษด้วยการตี
หลังจากนั้นสมเนรกลุ่มนี้นะฮะพอถูกตีไปแล้วอะไรแล้วเนี่ย
ก็ศึกไปห้ารูปค่ะยังเหลือรูปหนึ่งที่ยังศึกษาต่อนะฮะ
ยังเป็นสมเนรและศึกษาต่อนะฮะ ส่วนคลิปที่พระตีหลังสมเนร
หน้าเด็กนักเรียนเนี่ย อันนี้รองเจ้าวาดท่านยอมรับว่า
อันนี้อัตมาตีเอง ถ้าเป็นคลิปนี้นะ เนื่องจากสมเนรรูปนี้
ไปยุ่งกับนักเรียนหญิงสองต่อสองบนห้องเรียน
ลักษณะแบบถึงขั้นแตะเนื้อต้องตัวกัน
ในขณะที่เพื่อนกำลังนั่งสวดมนต์ตอนเย็น
ความผิดนี้เกิดขึ้นหลายครั้งด้วยว่ากล่าวตักเตือนแล้ว
แต่ก็ยังทำอยู่เลยต้องลงโทษให้หลาบจำ
ด้วยการใช้ไม้ไผ่ตีที่หลังสิบครั้ง ที่ปรากฏในคลิปซึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยอันนี้ตมาตีตมาเป็นคนตี ยอมรับว่าเป็นคนตีเพราะว่า แล้วเณรที่โดนตีเนี่ยก็ยังอยู่ทุกวันนี้การลงโทษด้วยกัน
เราก็จะเริ่มหนึ่งสามห้าจนไปถึงเนี่ยแสดงว่าถ้าเขาโดนเยอะเนี่ยแสดงว่ามีการทำผิดก่อนหน้านั้นแล้วปรากฏว่ามีครูขึ้นไปเห็นระหว่างเณรรูปนี้กับผู้หญิง
การลงโทษเนี่ยเราก็ถือว่าลงโทษด้วยเหตุผล
เราถามแล้วถามอีกว่าผิดใช่ไหม

ถ้าไม่ยอมรับการลงโทษเราก็มีวิธีอื่นเช่น
คุณสิ้นสภาพการเป็นนักเรียนไป

อย่าไปคุยกับคนที่พระอาจารย์ไม่ชอบเนี่ย
เราก็พยายามบอกเนรว่าอย่าไปคบกับคนเหล่านี้

เขาก็จะดึงดึงดึงเนรเข้าหาพวกไง
เพราะฉะนั้นแยกเป็นสองเหตุการณ์นะครับ
ค่ะแต่ว่าสองปีมาแล้วทั้งนั้นนะฮะ
ถ้าคลิปภาพเคลื่อนไหว รองเจ้าวาดท่านนี้

ถ้าเป็นคลิปอ่าเป็นภาพนิ่งไม่ใช่เป็นคลิป
เป็นภาพนิ่งที่มีแผ่นหลังของสมเนรเป็นแผลเยอะ

ก็มีเหตุผลอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ

ถ้าคลิปภาพเคลื่อนไหวเนี่ยรองเจ้าวาดที่เราคุยด้วยตีนะครับ
พระครูปริยัติปัญญาโสพลท่านเจ้าวาดวัดสุวรรณวิจิตรนะครับ
ท่านบอกว่าหลังจากเป็นข่าวก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
รับว่าเป็นคนใช้ไม้ลำดวนตีสมเนรทั้งหกรูปจริง
แต่มีเหตุผลเพราะว่าสมเนรมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะทั้งหนีเที่ยวกลางคืน
เอาหนังสติ๊กไปยิงบนดาดฟ้าลงมาที่ถนนนะไปมั่วสุมเสพกัญชา
ในโรงเรียนที่มาเรียนทางธรรมเนี่ยที่สมเนรเรียนเนี่ยนะครับ
ก็เลยต้องลงโทษไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีแล้วจะต้องหลาบจำนะครับ
ก็มีข้อตกลงกันไว้ว่าหากทำผิดซ้ำอีกต้องถูกลงโทษ
ผู้ปกครองสามเณรก็รับรู้แล้วก็ยินยอมให้ลงโทษสั่งสอน
ดีกว่าการถูกไล่ออกจากโรงเรียนที่เรียนอยู่ แล้วก็ถูกจับศึก ค่ะ
ส่วนกรณีที่ลงโทษที่สั่งให้สมเนรกอดเสาถอดสบงท่อนบนออก
ใช้สายไฟตีเนี่ย อันนี้ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่ายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
ไม่ได้ทำรุนแรงถึงขนาดนะไอ้ตีเนี่ยตีอย่างนี้
แต่ถึงขั้นแบบให้กอดเสาแล้วเอาสายไฟฟาดเนี่ยอันนี้ไม่มี
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ ปีหกหนึ่งตุลาเดือนตุลาปีสองพัน
นั้นเราก็ทำข้อตกลงร่วมกันที่เราเคยพูดกันมานานแล้ว
ว่าเมื่อมาอยู่ที่นี่ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าผู้ปกครองก็เห็นด้วย
การทำโทษเนี่ย ไม่ใช่การเคี่ยนตีเยี่ยงธาตุ
ไม่ใช่การเขี้ยนตีเพื่อระบายอารมณ์

ด้วยไม้ลำดวนไม้เรียวไม้ลำดวนตีแค่ห้าครั้ง
ไม่ได้ตีด้วยสายไฟ ตามที่สื่อประกาศ
เขามองเราเป็นคนร้ายของสังคมไปมองวัด
พระสงฆ์ในวัดนี้เป็นคนร้ายของสังคม
ที่ให้สังคมนั้น ออกมาเขาเรียกว่าอะไร ออกมาลุม ลุมประชาทัณฑ์อะ
คุณนฤทธิ์ที่ลงพื้นที่ไปได้คุยกับสมเนรสองรูปที่เคยถูกตีนะฮะ
รูปหนึ่งก็คือสมเนรที่อายุสิบแปดปีนะฮะสมมุติว่าชื่อสมเนรหนึ่งกันแล้วกัน
เป็นหนึ่งในหกสมเนรที่เป็นภาพนิ่งที่เป็นภาพถ่าย
หลังเป็นแผลยาวที่ถูกเจ้าวาดตีนะครับ
สมเนรหนึ่งบอกว่าถูกหลวงพ่อเจ้าวาดตีจริง
เพราะหนีเที่ยวกลางคืนไม่ฟังคำสั่งสอน
ซึ่งก็เข้าใจความผิดเรื่องนี้ดียอมรับการถูกลงโทษ
แล้วก็ยังรู้สึกเสียใจที่ทำให้หลวงพ่อกับวัดเนี่ยต้องถูกมองในทางไม่ดี
ทั้งทั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวของสมเนรเนี่ยยอมรับว่าทำผิดเองจริง
ษากับทางพ่อแม่ทางผู้ปกครอง
ก็ได้รับรู้แล้วก็ได้เลือกขอเป็นรับบทลงโทษ
เพื่อเราจะได้รับบทลงโทษเพื่อจะได้เรียนต่อ
แบบปรับตัวเรียนต่ออะไรเนี่ยครับ
ใช่ครับก็ความผิดจากตัวเราด้วยครับที่ทำ
ทุกคนรู้ว่าถ้าทำผิดต้องโดนแบบไหน

ใช้ไม้นี่แหละครับ ใช้ไม้

เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันก็นานมาแล้วนะครับ
แล้วทางสังคมก็เข้าใจผิดในทางหลวงพ่อเจ้าวาด
รองเจ้าวาดกับสถานที่วัดด้วยครับ
มันก็ทำให้เสียหายอะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนสมเนรอีกรูปหนึ่งคือสมเนรที่อยู่ในคลิปเคลื่อนไหว
ที่ถูกรองเจ้าอาวาสตีนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่หน้าชั้นเรียนแล้วก็มีเด็กนักเรียนชายหญิงเนี่ยนะฮะ
เนรสมมุติว่าชื่อสมเนรเนสก็แล้วกัน

สมเนเนสบอกว่าเหตุการณ์นั้นถูกทำโทษเพราะ
แอบไปคบกับเด็กนักเรียนหญิงจริง

ก็เลยถูกเรียกไปลงโทษถูกตีไปสิบทีหน้าชั้นเรียน
ซึ่งก็เข้าใจเหตุผลที่พระอาจารย์สั่งสอน
ตอนนี้ก็ไม่คิดว่าคลิปมันจะหลุดออกมาอีก

แล้วผมก็ไปคบครับ แล้วทีนี้พระอาจารย์ได้กล่าวแกได้กล่าวไว้ว่า อย่าให้เณร ได้ไปหาผู้หญิงแต่คุยได้ครับ

ตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับ แล้วทีนี้กฎของอาจารย์ก็เตือนหลายครั้งแล้วครับ
ผมไม่ฟังครับ ครับ เรายอมรับไหม หรือว่าเรารู้สึกยังไงกับการคิดว่ามันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไป ไม่ครับเป็นกฎอยู่แล้วครับ

คือจะบวชเป็นพระหรือว่าเป็นสมเนรเนี่ย
ต้องถือศิลป์เยอะกว่าผู้คนทั่วไป
อะไรที่ตัดได้เนี่ยต้องตัดให้หมดนะครับ
แต่พอทำผิดเกิดขึ้นมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทางวัดมีกฎเกณฑ์ลงโทษกันเองอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าทางสำนักพุทธว่ายังไงเนี่ยนะฮะ
นายปรานสุวีอาวอารามรัฐนะฮะ
ซึ่งก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการลงโทษพระกับเนร
ที่เกิดเหตุขึ้นตามภาพตามคลิปนะฮะ
เพราะเห็นว่าเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นมาสองปีแล้วนะ
แล้วก็มีการทำความเข้าใจกัน

บางส่วนเนรก็ยอมรับความผิดก็ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาต่อ

แต่ว่าตามระเบียบของสงฆ์เนี่ยเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลองไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง